ถ้าพูดถึงศิลปินดาราเนี่ยนะสิ่งที่ทำให้พวกเขามีชื่อเสียงมาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็คือผลงาน
ไม่ว่าจะเป็นผลงานการร้องเพลงผลงานการแสดงแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปก็คือ
เขาเป็นแรงใจแรงเชียร์คอยสนับสนุนดาราศิลปินที่เขาชื่นชอบไปด้วยทุกที่ทุกเวลาเลย
วันนี้ค่ะเราก็เลยจะรวบรวมศิลปินนะคะที่บรรดาแม่ยกเนี่ยเปลี่ยนชีวิตของพวกเขา
จะมีใครกันบ้างติดตามจากรายงานค่ะ
คนแรกที่เห็นอย่างชัดเจนก็ต้องหนุ่มดอยปากากยอนันอนันต์ที่สู้ชีวิตแบบสุดๆลงจากดอยหมู่บ้านแม่ตอคีจังหวัดตากเพื่อมาสานฝันของตัวเองและแอบหวังจะนำเงินรางวัลไปให้ครอบครัวโดยการมาประกวดร้องเพลงผ่านรายการรายการหนึ่งและฝันของเจ้าตัวก็สำเร็จเพราะสามารถคว้ารางวัลแชมป์ประจำซีซั่นนั้นไปครองหอบเงินรางวัลไปให้ครอบครัวได้สมดัง
และด้วยความน่ารักถ่อมตนใจบุญส่งผลให้หนุ่มดอยคนนี้กลายเป็นขวัญใจแฟนเพลงทั่วประเทศ
ไม่ว่าเขาจะหยิบจับทำอะไรเหล่าแม่ยกก็จะพากันยกพากันหอบเงินมาและน้ำใจ
ไปส่งมอบให้ถึงที่กันตลอดค่ะและเงินจากมาลัยน้ำใจเหล่านั้นทำให้ชีวิตของเด็กดอยในอดีต
ที่ต้องปากกัดตีนถีบสามารถสร้างบ้านหลังงามบนยอดดอยให้ครอบครัวชาวดอยได้อยู่กันอย่างสุขสบายในวันนี้ค่ะ
เช่นเดียวกับหมอลำหนุ่มเต้ายองยุคลเดชปัดชิมที่ชีวิตเปลี่ยนมีเงินมีบ้านให้ครอบครัวได้จากแม่ยกเหมือนกัน
เพราะในวัยเด็กหนุ่มน้อยคนนี้เขาลำบากพอสมควรค่ะไม่มีกินไม่มีเงินค่าขนมไปโรงเรียน
แต่เจ้าตัวก็สู้ชีวิตหารายได้แบ่งเบาภาระให้กับครอบครัวโดยการมาเป็นแดนเซอร์ให้กับคณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์
ก่อนจะได้เลื่อนขั้นมาเป็นพระเอกหมอลำด้วยหน้าตาที่น่ารักบวกกับลีลาการแดนที่เด็ดดวง
จัดเต็มจนได้ใจเหล่าแม่ยกไปครองทั่วทั้งประเทศ ได้มาลัยน้ำใจแต่ละทีจากเหล่าแม่ยก
เพราะคุณเอ้ยท่วมคอกันไปเลยจนสามารถนำเงินเหล่านั้นไปปลดหนี้ให้กับครอบครัว
ซื้อที่ดินพลิกชีวิตสมาชิกในบ้านให้มีกินมีใช้อย่างสุขสบายกว่าที่ผ่านมา
เรียกได้ว่าเด้งเปลี่ยนชีวิตจริงค่ะคนนี้
ส่วนด้านนักร้องลูกทุ่งเจ้าของฉายาจิโกบิ๊กอายสายอารมณ์ขวัญใจแม่ยกตรีชัยนรงค์
เพราะจากเด็กบ้านหนองนกเขาจังหวัดสะแก้วกว่าจะก้าวเข้ามาเป็นศิลปินแกรมมี่โก
เจ้าตัวทั้งรับจ้างร้องเพลงเป็นเด็กเก็บชุดหางเครื่อง
ได้ค่าจ้างแค่วันละร้อยถึงสามร้อยบาทเท่านั้น
เพื่อเอารายได้มาช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวตั้งแต่เด็ก
ก่อนจะใช้ความชอบส่วนตัวนั้นก็คือการร้องเพลงมาเดินสายประกวด
น้ำเสียงไปสะดุดหูครูสลาคุณวุฒิ
ปลุกปั้นจนเป็นนักร้องโด่งดังจนถึงทุกวันนี้
และความสามารถเสียงร้องบวกกับความขี้อ้อน
ก็ยังไปถูกอกถูกใจเหล่าแม่ยก
ที่ไม่ว่านุ่มตรีจะไปร้องเพลงที่ไหนเมื่อไหร่
แม่ยกก็จะตามไปคล้องมาลัยติดแบงค์ตลอดเวลา
มาลัยน้ำใจเหล่านี้ได้พลิกชีวิต
เป็นนักร้องลูกทุ่งหนุ่มสุดฮอตตรีชัยนรงค์ในทุกวันนี้ค่ะ

อีกหนึ่งบุคคลกลุ่มใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตเรา
ช่วยเหลือให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น

มีอะไรหลายอย่างที่ดีขึ้นนะครับ

อยากขอบคุณมากครับหกปีที่เดินมาด้วยกัน
ขอบคุณทุกคนที่คอยจับมือตี
คอยเป็นลมใต้ปีกให้กับตรี เห็นด้วยกับ น้องตรีนะคะ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยก็คือลมใต้ปีกนะคะคอยพยุงนะคะประคับประคองแล้วก็ทำให้ความฝันเป็นยังไงบ้าง